เรื่องแรกของชัดข่าวเที่ยงวันนี้มาดูที่เรื่องของการไปพบชิ้นส่วนของเครื่องบินไม่ทราบรุ่นนะครับที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวที่ระนองครับตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ครับ
ซากชิ้นส่วนของเครื่องบินเหล่านี้นะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวในเขตจัดการอุทยานแห่งชาติที่สองได้ทำการสำรวจเส้นทางแล้วก็ตรวจพื้นที่แบบ Smart Patrol นะครับ
พบเป็นซากของเครื่องบินดังกล่าวแต่ว่ายังไม่ทราบว่าเป็นเครื่องบินรุ่นไหนชนิดใดขนาดเท่าไหร่
ขณะที่ได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบแล้ว เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะเป็นเครื่องบินโจมตี ที หก นะครับ
ของฝูงบิน ห้าสิบสาม กองบิน ห้า ประจวบคีรีขันธ์ที่มีบทบาทในการปราบปรามคอมมิวนิสต์ในยุคก่อนนะครับ
แล้วก็บรรจุเข้าประจำการของท่าอากาศยานไทย สองสองหนึ่ง เครื่อง สองร้อยยี่สิบเอ็ด เครื่องนะครับ
ในฝูงบินต่างต่างของกองทัพอากาศของไทยครับแต่ว่าสุดท้ายต้องรอการยืนยันก่อนนะครับ
หลังตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเครื่องบินของหน่วยงานใดแล้วก็เป็นชนิดใดนะครับก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันต่อกับไทยรัฐทีวีนะครับ